คือเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังเหลืออีกสามนัดสำหรับในรอบสี่สิบทีมสุดท้ายนะครับ
เพื่อที่จะหาทีมผ่านเข้าไปสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ปีนี้
สำหรับรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียเนี่ยน่าจะจบลงได้
แต่เดี๋ยวต้องดูว่าสถานการณ์จะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ก็ยังไม่ได้มีกำหนดที่แน่ชัดนะครับ
จะจบรอบสี่สิบทีมสุดท้ายให้ได้ซะก่อนครับ
โดยนายพันธิสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีความต้องการที่จะให้การแข่งขันในรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้าย

เพื่อที่จะเริ่มกระบวนการในรอบสิบสองทีมสุดท้าย
ให้ได้ทันในช่วงมีนาคมปีหน้า
ซึ่งจะทำให้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน
จนกระทบถึงทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ รอบสุดท้ายที่กาต้านะครับ

เพราะว่าส่วนใหญ่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคันเลือกเนี่ย
เขาจะแข่งแบบเย่าเยือนเพราะฉะนั้นการเดินทางต่างมันก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ
แต่ยังไงซะทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็จะเน้นในเรื่องของการวางโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก
โปรแกรมสามนัดสุดท้ายของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับจะเล่นในบ้านพบกับอินโดนีเซียแล้วต่อด้วยบุกไปเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเล่นในบ้านพบกับมาเลเซียในเกมสุดท้ายซึ่งทั้งสามเกมสำคัญหมดนะครับ